พาไปดูหน่อยใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริม
รายได้เสริมลองเลี้ยงดูไหม
เลี้ยงกิ้งก่า กิ้งก่าทะเลทราย

มันเหมือนอีกวาน่าไหมอะคุณ
นี่คือเจ้ากิ้งก่าทะเลทราย

มีหลายสีด้วยมันมีเคราวมันมีเคราวเออมันมีเคราวมีเคราว
คือมันมีมากมายหลายสีดูไปเรื่อยคุณผู้ชมฮะ
มันแตกต่างกันนะมีทั้งสีเทาสีส้ม สีเหลือง สี แดงสีแล้วก็ มันมีเยอะแยะมากมาย อุ๊ย ขาว มาก อืม
ไปถามเจ้าของคนที่เขาเลี้ยงก็คือนายจุมพลอุดมภาคสกุลอายุ
สิบเจ็ด ปี บอกว่าเลี้ยงเอาไว้น่ะที่บ้านก็คือบ้านเลขที่ เจ็ดสิบห้า หมู่ที่ สี่
บ้านกอเป่าตำบลทุ่งโห้งอำเภอเมืองแพร่ในจังหวัดแพร่นั่นแหละ
เขาบอกเขาสร้างรายได้ดีมากเลยนะเพราะว่าที่เขาเลี้ยงเนี่ย
ตอนแรกนะเขาเลี้ยงแบบว่าเป็นงานอดิเรกแล้วเขาได้เจ้ากิ้งก่าทะเลทรายเนี่ยนะ
เขาบอกว่ามันมีต้นกำเนิดมาจากประเทศออสเตรเลีย
ออสเตรเลียพอ แต่แต่แต่ทำไมล่ะ
อสเตรเลียคือแรกเริ่มเดิมทีนำมาเลี้ยงเนี่ยตั้งใจมาเลี้ยงเป็นงานอดิเรกนะ
แล้วเนี่ยบอกเลยนะ ขออภัยคุณผู้ชมไม่ใช่ออสเตรเลีย ออสเตรีย ออสเตรีย ยุโรปนะ อ๋อ มาจากออส เตรีย คนละทวีป
เลย เออคนละ ทวีปนะจะบอกให้ แล้วทีนี้เขาซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันมาในราคาพันกว่าบาท เขาบอกว่าดูวิธีการเลี้ยงในเว็บไซต์อ่าจากนั้นก็ทดลองเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมมาสี่ปีแล้วนี่อุ้ยสีแบบนี้ก็สวยดี นะสี เออสีเผือกสีขาวสี เทาเทาแบบ นี้นะครับสำหรับการเลี้ยงกิ้งก่าทะเลทรายเขาบอกว่าจะใช้พื้นที่น้อยมาอืมอืม อืมสวย เนาะสีเผือกๆเลยเนาะ สี เทา กแล้วเจ้ากิ้งก่าเนี่ยนะมันกินอาหารง่าย กินน้อยทนทานทั้งอากาศแล้วก็โรค กิน อะไร
ระบาทแล้วแถม เพาะพันธุ์ก็ง่ายอีกด้วยเลี้ยงในกรงแล้วก็ลังพลาสติกโปร่งใสนะครับคือบอกว่าตัวแม่เนี่ยจะไข่หลังจากผสมพันธุ์ได้หนึ่งเดือนแล้ววางไข่ทิ้งไว้ปล่อยให้ลูกมันออกจากไข่และเจริญเติบโตตามธรรมชาติ ของตัวมันเอง ส่วนราคาขายเออผมว่าหลายๆคนอยากจะรู้แหละฟังไปฟังมา เพลิดเอืม อุ๊ยอ๋ อ โอ้ ใช่อาแพงไหม แพงไหมค่ะพลินนะฮะ ราคาขายเขาบอกว่าได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นพิเศษเลยถ้าเกิดว่าผิวสวยลวดลาย แปลกตาก็ต้องใช้เซลงเซรั่มด้วยหรือเปล่าอืม ค่ะ
คือถ้ามันรูปร่างลักษณะมันพิเศษไม่เหมือนตัวอื่นราคาก็แพงหน่อย

สองหมื่น แต่ถ้าหากเป็นตัวเล็กลายธรรมดา
ขายแบบเหมายกคอกไปเลยเฉลี่ยตัวละประมาณสักห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับ
นี่ถือว่าเป็นอาชีพเสริมนะคือคุณผู้ชมอาจจะเห็นแล้ว
มันดูน่ากลัวจังเลย อะไรแบบนี้แต่คนที่เขาชอบมันก็มีเหมือนกัน
มันเป็นลายอะมันก็มีเอกลักษณ์ของมันนะ อยากจะลองเลี้ยงดู
ผมว่าโทรไปคุยกับเขาดีกว่าเจ้ากิ้งกาทะเลทรายเนี่ยนะครับ
ก็คือโทรไปหาคุณจุมพลได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม นะจ๊ะ
คือโทรไปถามอยากจะเลี้ยงหรืออยากจะลองไปศึกษาเพื่อ
ขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์แล้วมาเป็นอาชีพเสริมรายได้เสริมก็ลองดูนะครับ
ลายไม่ไหวเหมือนจิ้งจกจิ้งจกแบบอยู่บนต้นไม้อะ